คุณผู้ชมครับการขายของที่มันไปทับที่นะฮะ

วงการขายนมเปรี้ยวคุณผู้ชมครับนี่ก็มีเหมือนกันนะฮะ
มีการไปขายนะครับนอกเขตของตัวเอง
และมีการเคลียร์กันสุดท้ายจบลงด้วยการรุมทำร้ายนะฮะ

คุณผู้ชมเห็นคลิปเมื่อสักครู่ใช่ไหมฮะตอนแรกคือเป็นคลิปเหตุการณ์ที่คือคนขายนมเปรี้ยวเจ้าถิ่นเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ นะครับ
ตามไปต่อว่าคนขายนมเปรี้ยวต่างเขตหลังจาก แอบเข้ามาขายในพื้นที่รับผิดชอบของเขา อืม
แล้วปรากฏว่ากลุ่มนมเปรี้ยวต่างเขตนี่แหละนะครับมีการรุมทำร้ายใช้ท่อนไม้เอาเหล็กเนี่ยทุบตีจนบาดเจ็บครับนะครับ
หน้าผากเย็บไปห้าเข็มนะฮะนอกจากนี้มีร่องรอยการถูกทำร้ายตามร่างกายอีกหลายที่นะฮะ
ขี่รถไปเจอรถของคู่กรณีระหว่างทางครับแล้วก็ยอมรับว่าสักประมาณ
เดือนก่อนเคยมีปัญหากันนะฮะก็เรื่องนี้แหละ
การส่งนมเปรี้ยวทับที่กันซึ่งมีกฎอยู่ว่า
ถ้าเกิดว่าเจอตัวแทนขายบริษัทเดียวกันเนี่ยสามารถเข้าไปตักเตือนได้นะ

ก็เพิ่งทราบเนาะนมเปรี้ยวเขาก็มีแบ่งเขต
ใช่นะครับมันจะได้ไม่ทับซ้อนกันใช่ไหม

แต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยนะครับคุณวินัยหรือว่าคุณหมีนั้นก็ได้มีการตักเตือนอีกฝ่ายไปแล้ว
กระทั่งวันเกิดเหตุเจอกันอีกครั้งครับจึงขี่รถเข้าไปดูว่าเป็นคนเดิมที่เคยเตือนใช่ไหม
แต่คราวนี้ถูกคู่กรณีโทรเรียกพวกมาเพิ่มครับแล้วก็รุมทำร้ายจนบาดเจ็บอย่างที่เห็น
คุณผู้ชมครับเราได้ไปพูดคุยกับทางคุณส้มนะฮะอายุยี่สิบสามปีนะครับแล้วก็อีกคนนึงชื่อคุณเปรี้ยวนะฮะ
อายุสิบเจ็ดปีครับคู่กรณีของผู้บาดเจ็บหลังเกิดเหตุนั้นก็ทำงานตามปกติในพื้นที่แถวเคหะร่มเกล้านะครับ
ทั้งคู่ชี้แจงกับทางผู้สื่อข่าวว่าวันเกิดเหตุตนเองก็พยายามจะถ่ายคลิปเหตุการณ์ไว้เหมือนกันนะ
ยืนยันว่าฝ่ายตนเองเนี่ยอันนี้นี่อีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมครับไม่ได้หาเรื่องก่อน
แต่ว่าเป็นฝ่ายของนายวินัยหรือว่านายหมีนี่แหละที่ใช้อาวุธมีดแทงสามีของทางคุณส้ม
จนได้รับบาดเจ็บก่อนแล้วก็ไม่ได้มีการเรียกพักพวกด้วยนะครับ
แต่ว่าตนเองมีคนรู้จักในพื้นที่พอเขาเห็นเขาก็เลยมาช่วยครับ
รุมทำร้ายเพราะว่าป้องกันตัวหลังจากที่สามีของคุณส้มนั้นโดนแทงนะฮะ
ส่วนเรื่องขายนมเปรี้ยวทับที่ครับคุณส้ม แล้วก็คุณเปรี้ยวเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้ขาย ทับที่นะฮะเพราะว่านมเปรี้ยวที่ตนเองรับมาขายนั้นนะครับจะขายได้ทั่วประเทศอะมีรายละเอียดเรื่อง ของผลิตภัณฑ์อีกนะครับค่ะ อ้อ อืมค่ะ
จากของในหมีครับที่รับมาแล้วเนี่ยจะขายได้แค่ในเขตของตัวเองเท่านั้นอ๋อนี่ก็ต้องฟังความทั้งสองฝ่ายนะครับ
คุณผู้ชมครับฟังเสียงทางคุณส้มแล้วก็คุณเปรี้ยวหน่อยนะฮะ เขาขี่รถตามกันมาเลยขี่รถบ้านมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเองแล้วเขาใส่
ชุดนอกไม่ได้ใส่ชุดพนักงานเขาไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วเท่ากับว่าเขามาหาเรื่องพวกหนูในยามวิการ ไม่ใช่ว่าพวกหนูไปหาเรื่องเขาเพราะว่าในคลิปเขาเป็นคนขับรถไล่ตามพวกหนู
หนูหาเรื่องเขาจริงวางแผนไว้จริงหนูจะต้องขับรถตามเขาไม่ใช่ว่าเขามาขับรถตามหนู นะครับเบื้องต้นจากการสืบสวน ครับ พบว่า ผู้ก่อเหตุมีทั้งหมดสิบคนนะฮะ เขา ขี่รถ ตามกันมา
ชายแปดหญิงสองตอนนี้ตำรวจรู้ตัวแล้วสี่คนจากทั้งหมดสิบนะฮะ
หลังจากนี้จะไปตามหาครับผู้ก่อเหตุทั้งหมดเนี่ยมาสอบปากคำนะครับ
เรื่องนี้นอกจากเรื่องของการทำร้ายร่างกายกันมีอีกประเด็นน่าสนใจ